เอาล่ะเราได้เห็นการแข่งขันกันสนุกสนานกันไปแล้ว
เราไปดูสถานที่ท่องเที่ยวสวยกันบ้าง

พาคุณผู้ชมไปที่กาลสินค่ะ
หลายคนคิดเอ๊ะจะไปดูอะไรไดโนเสาร์หรือเปล่า

ไปดูทุ่งบัวแดงค่ะ

มี พื้นที่เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ไร่เต็มไปด้วย
ดอกบัวสีชมพูบานสะพรั่งแบบนี้
คุณชิสานี่มันสีชมพูแบบอารามแบบว่าชมพูไม่อารามสิ
ชมพูแบบสวยเต็มไปหมดต้องร้องเพลงพี่ตูน
ร้องยังไง ให้มันเป็นสีชมพู
ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าเวลาเห็นวิวสวยแบบนี้
แล้วก็ต้องร้องเพลงอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ
ยิ่งมองดูมุมกว้างแบบสุดลูกหูลูกตาแบบนี้

ที่นี่ก็คือทะเลดอกบัวแดงที่อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้า

หลายคนแบบเอ๊ะที่นี่มีด้วยเหรอ
มีมันเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ชาวกาลสินเนี่ย
เขาบอกว่าจะต้องส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักแล้วก็
ท่องเที่ยวกันนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่านี่คือความงามตามธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดขึ้น
บ่อยครั้งเขาบอกปีนี้เนี่ยดอกบัวนี่ขึ้นเยอะกว่าทุกครั้งนะคะ
แล้วก็เลยทำให้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้สวยงามตะกานตานักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาแล้วเนี่ย
ประทับอกประทับใจ เพราะนอกจากจะได้ชมความสวยงามของดอกบัวแดงแล้วนะ
เขายังมีเรือหางยาวเรือท้องแบนคอยให้บริการไปรับไปส่งพานักท่องเที่ยวลงเรือ
ไปสัมผัสความสวยงามอย่างใกล้ชิดแบบนี้เลย แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัย ค่ะ
มีเสื้อชูชีพให้ใส่ด้วย อ่าดูแลกันอย่างเต็มที่เลยนะคะ โอ้อันนี้สำคัญต้องใส่นะ
สำหรับใครที่อยากจะไปถ่ายรูปสวยแบบนี้แนะนำนะคะว่าให้ไปก่อนเที่ยง
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกบัวมันจะหุบแล้ว

เวลาของมันเช้าเนี่ย
มันจะบานสะพรั่งกำลังดีเลย
ที่สำคัญอากาศมันก็จะเย็นสบาย
เหมาะที่จะไปช่วงเช้านะคะ

ใครที่อยากจะไปพักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์

ไปกันได้เลยที่ทะเลดอกบัวแดง
อ่างเก็บน้ำหนองย่าม้าบ้านแก่
ตำบลอิตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสิน
แล้วดูมุมถ่ายรูปสวย
อแม่

เป็นภาพสวย

คือทุ่งดอกบัวแดงเราเล่ากันหลายที่หลายจังหวัด

บึงหนองหาจังหวัดอุดรธานีเยอะมากค่ะ
หรือว่าที่บ้านคลองทรายจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ที่นี่ที่กาลสินเขาก็มีเหมือนกันนะครับ